คุณผู้ชมครับญาติของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมานะครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปติดต่อขอรับศพ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วครับ
ญาติและเพื่อนร่วมงานของนางสาวตะวันหรือว่าโมเมียนนะครับ
อายุสามสิบปีผู้เสียชีวิตชาวเมียนมา

ก็ไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเมื่อเช้าวานนี้นะครับ
ไปติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งคุณผู้ชมครับผลการชนะสูตรระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่า
ปอดและคั่วหัวใจฉีกขาดจากการถูกกระสุนปืนทำลาย
ขณะที่บรรยากาศแน่นอนครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะว่าทุกคนยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ศพของนางสาวตะวันนะครับถูกเคลื่อนไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดผาสุกมณีจักรที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ส่วนศพของนักท่องเที่ยวชาวจีนแซ่เจ้าอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับที่เสียชีวิต
ญาติแจ้งขอเลื่อนการรับศพออกไปก่อนนะครับ
ก็ยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน
แล้วก็ตามระเบียบของสถาบันนะครับก็จะเก็บรักษาศพที่ฝากไว้ได้นานสามสิบวัน
ช่วงเย็นวันนี้ครับทีมกู้ภัยนำศพของนางของผู้หญิงชาวเมียนมานะครับ
ที่เป็นพนักงานเนี่ยนะครับไปที่วัดผาสุกมณีจักรท่ามกลางญาติและเพื่อนร่วมงาน

เบื้องต้นไม่ได้มีพิธีรดน้ำศพนะครับแต่จะสวดอภิษฐรรมเป็นเวลาห้าคืน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ เก้า ตุลาคมนี้

นางสาวใหม่เป็นเพื่อนสนิทเล่าบอกว่า
รู้จักกับผู้ตายมานานกว่าสิบปีแล้ว
แล้วเป็นคนชวนเองชวนผู้ตายให้มาทำงานด้วยกันที่บริษัทนี้
ซึ่งผู้ตายเป็นคนดีครับเป็นที่รักของเพื่อน
แล้วทุกเย็นเนี่ยนะครับผู้ตายมีหน้าที่ที่จะนำเงินไปฝากที่ธนาคาร
ในห้างสยามภารกรนะครับ
เมื่อเกิดเหตุเนี่ยโอ้โห คือทุกคนนะครับ
ขอเรียกร้องขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเพื่อนรักของเธอ
ขณะที่นางสาวอักษรจันทโรธวานิชท่านนี้เป็นนายจ้าง
ท่านยังตกใจอยู่ท่านบอกตกใจมาก
และไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในห้าง
นางสาวตะวันผู้ตายเนี่ยมีตำแหน่งเป็นถึงผู้จัดการนะครับนะครับ
เงินเดือนเธอนี่สองหมื่นนะ
เพราะอะไรที่จ่ายราคานี้เพราะอะไร

พูดได้หลายภาษาขยันนิสัยดีและมีความซื่อสัตว์
ไม่ซื่อสัตว์นายจ้างไม่ให้เอาเงินไปฝากหรอกครับทุกวันทุกวัน
หลังเกิดเหตุนะฮะเธอก็ตั้งใจนะครับ

จะส่งเงินให้กับแม่ของผู้ตาย
ที่อยู่เมียนมาเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
เหมือนที่ผู้ตายเนี่ยเคยทำเป็นประจำเป็นประจำ
ถือว่าเป็นนะครับพนักงานที่นายจ้างรักจริงๆลองฟังฮะ

เป็นที่รักของพี่ทุกคนในบริษัทค่ะ

ก็เลยไว้ใจให้พี่เขาเป็นคนถือเงินไปฝากที่ธนาคาร
แล้วก็เป็นคนดูแลร้านเพราะพี่เขาเก่งมาก

ปกติเขาจะส่งเงินให้ครอบครัวเขาประมาณเดือนละหนึ่งหมื่น
ก็เลยตั้งใจว่าเราจะส่งต่อเงินที่ปกติเขาให้กับครอบครัวที่หนึ่งหมื่นบาท

ก็คือส่งไปเรื่อยเท่าที่เท่าที่เราจะไหวเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับญาติแล้วก็นายจ้างนะครับ
นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
บริเวณที่นางสาวตะวันเสียชีวิตด้วยนะครับ
มีร้านนะร้านที่เป็นต้นสังกัดของพนักงานหญิงคนนั้นครับ
โพสต์แสดงความเสียใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ครอบครัว
ที่เขาใช้คำว่าเขาไม่ใช่คำว่าลูกจ้างนะเขาบอก
เป็นหนึ่งในสมาชิกของเรา นี่แหละฮะร้าน Take Toys นะครับ นี่ ใช่ ร้านขายตุ๊กตาอยู่ในสยามพาราก